ศรีธรรมราชคนงานบ่อดินเขาก็นำรถแบ็คโฮไปตักดินเตรียมจะส่งให้กับลูกค้า
แต่สุดท้ายไปเจอกับงูเหลือมตัวนี้เข้า

เหลือมตัวนี้ครับมันนอนนิ่งอยู่บนผาหินสูงจากพื้นดินราวตั้งหกเมตร
ที่สูงเหนือบ่อดินขึ้นไป
ที่หมู่สองตะบนท่ายางอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
เห็นท่าไม่ดีแล้วคนงานเขาก็ต้องรีบแจ้งพี่กู้ภัย
มูลนิธิสยามรวมใจปู่อินทุ่งใหญ่
มาจับเขียดแล้วนี่แล้วตะโกนไปบอกเหลือมเลยนะ ว่า
แค่รออยู่ตรงนั้นจะขึ้นแบ็คโฮขึ้นไปหา
ไม่ต้องเลื้อยลงมารออยู่กองดินนั่นแหละดี

พอเลื้อยลงมาเท่านั้นแหละครับโอ้โหแตกตื่น

นี่คุณดูเอาไอ้ตอนลงน่ากลัว

เพราะเขาต้องล็อกมันเอาไว้ด้วยบ่วงเชือกนั่นน่ะ
คุณคิดดู ถ้าไม่ล็อก เอาไว้อย่างนี้ก่อนอุ๊ย หวาดเสียวอะ
โอ้โฉกแน่ครับ มี เรื่อง แน่ครับ โอ้ หวาดเสียว อะ
เอาอย่างนี้ละกันเอาลงมาได้สำเร็จด้วยความชำนาญ
แต่คนงานที่อยู่ในระแวกนั้นเห็นท่า

ช่วยกันสิครับต้องมาช่วยกันครับ
โอ้โห คนงานตั้งห้าหกคนเขามาช่วยกันนะ
อีกสักสองสามแรง

เห็นขดอย่างนี้คุณว่ามันจะสักแค่ไหน

หัวขนาดนี้ดิฉันว่าสามเมตร
ดูดู กี่คนจับอะ ห้าเมตรประมาณห้าเมตรได้อะ น้ำหนักมันประมาณสักหกสิบกิโลกรัม ห้า กี่คนอะ โอ้โหแค่พิเศษเลย
บอกเลยว่าไม่ธรรมดาตื่นตาตื่นใจ
เห็นแล้วยังไงดีก่อนจะปล่อยงูตัวนี้ไป
ขอถ่ายรูปเอาไว้เป็นที่ระลึก
ใหญ่จริงอะดูมุมนี้ดิ ทีมงาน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
ความเชื่อเนาะไอ้เรื่องป้ายทะเบียนอะไรไม่ขอบอกแล้วกันแต่เรื่องของเรื่องดูแล้วเนี่ยเห็นงูแบบนี้แจ้งกู้ภัยดีที่สุดครับ
ตอนแรกเห็นแค่แบบขดยังไม่นึกว่าใหญ่ขนาดนี้คุณดูมุมนี้ดิใหญ่กว่าขาคุณพี่เขาอีกอะ